อาจารยุทธพรครับอาจารยุทธพรมองพลังประชารัฐครั้งนี้ยังไงฮะ
คือพลังประชารัฐครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าทิศทางของพรรคนั้นเนี่ย
ในอนาคตเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากนะรวมไปถึงรวมไทยสร้างชาติด้วยนะ
เพราะว่าสองพรรคนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการที่เป็นรัฐบาลเท่านั้น
อย่างเช่นในพลังประชารัฐเนี่ยเกิดขึ้น สองห้าหกหนึ่ง ครับ
นะเพื่อที่จะเป็นรัฐบาลในปีสองห้าหกสองแล้วก็ส่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม นะคราวนี้พลเอกประยุทธ์ก็ไม่อยู่หนึ่งละนะ
และเมื่อไม่ได้รับเลือกตั้งในตัวเลขที่สามารถจะเดินต่อได้
เพื่อวัตถุประสงค์ในการจะเป็นรัฐบาลเท่านั้นเนี่ย

เพราะการเกาะเกี่ยวเหนียวแน่นหรือฐานทางอุดมการณ์เนี่ยมันไม่มี

พลังประชารัฐก็คือรวมไทยสร้างชาติณปัจจุบันนี้
ที่ถูกแยกออกมาอีกพรรคหนึ่งแต่วัตถุประสงค์และการก่อตั้งมันเหมือนกันเลย
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมไทยสร้างชาติจะเดินต่อไง อันนี้ก็เป็นปัญหาอีก
แล้วยิ่งหนักอีกตรงที่พลเอกประยุทธ์นะไม่ใช่หัวหน้าพรรค
พลังประชารัฐพลเอกประยุทธ์ยังเป็นหัวหน้าพรรคเป็นสสบัญชีรายชื่อ
นะครับแต่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นอะไรเลยสสบัญชีรายชื่อไม่ได้เป็น
หัวหน้าพรรคก็ไม่ได้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเป็นฝ่ายค้านด้วยเนี่ย
ต้องบอกเลยว่าทิศทางของรวมไทยสร้างชาตินั้นเนี่ยจะเดินต่อยาก
และพลังประชารัฐก็ด้วยเช่นเดียวกันนะตรงนี้มันสะท้อนภาพเห็นว่า
เมื่อพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นผลผลิตทางสังคมเนี่ย
มันก็จะเป็นแบบนี้ นะดังนั้นเนี่ยโอกาสจะขับเคลื่อนต่อผมว่าไม่ง่ายเลย อืม
นะครับ อาจารย์ว่ามันคือกลยุทธ์อะไรขอโทษค่ะมันคือกลยุทธ์อะไรคะที่พลเอกประยุทธ์ไม่เป็นอะไรเลย
กลยุทธ์ตรงนี้ก็คือการหาทางลงของพลเอกประยุทธ์ด้วย
นะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เองก็ไม่ได้มั่นใจนะครับกับการเลือกตั้งครั้งนี้มากนัก
นะเพราะว่าถ้าพลเอกประยุทธ์มั่นใจเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะต้องลงสสบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่ง
ทั้งที่เสียงเรียกร้องพลเอกประยุทธ์ให้ลงสสก็ดีนะครับ
หรือว่าการทวงถามถึงความเป็นนักการเมืองเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะ
เกิดขึ้นตั้งแต่หลังการรัฐประหารปี สองห้าห้า
พลเอกประยุทธ์ไม่เคยแสดงความชัดเจนจนกระทั่งการเลือกตั้งในปี หกส
จึงจะเริ่มยอมรับว่าเป็นนักการเมือง แต่ก็ไม่เป็นสมาชิกพรรค
ไม่เป็นสสเป็นแค่แคนดิเดตพลังประชารัฐเวลานั้น
นะในปี สองห้าหกหก ถูกทวงถามเข้มข้นมากขึ้นมาอีก
พลเอกประยุทธ์มาสมัครแค่สมาชิกพรรค
แต่ก็ไม่เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ไม่เป็นสสบัญชีรายชื่อด้วย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือการสร้างโอกาสของพลเอกประยุทธ์
ในการที่จะลงจากการเมืองเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าตัวเลขทั้งหลายเนี่ย

ฝ่ายประชาธิปไตยมาเยอะแล้วพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร

นี่ไง ตรงนี้นี่แหละคือ คือคือคือสมบัติคุณสมบัติเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ครับ เอ๊ะเลยนะ
แล้วก็คงจะดูการเมืองในในภาพของภาคประชาชนมาตลอด
สมมุติถ้ามันเกิดกรณีแบบนั้นจริงคือพักฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
แต่โหวตนายกไม่ได้ แล้วมันก็เกิดศูนยากาศ
การตึงกันอยู่ระหว่างสองฝั่งนะขณะ

คือถ้ามีการใช้กำลังภายใน คือใช้แต้มต่อของสว
มันจะมีปฏิกิริยากับมวลชนที่อยู่ภายนอกแน่นอน
ผมว่ามีม็อบแน่นอน นะครับ อืม
ถ้าถ้าเกิดว่า คนที่แพ้คะแนนชกมวยเนี่ยมันแพ้คะแนนนะฮะ
รมการก็แพ้คะแนนแต่ว่าเวลาขึ้น ขึ้นขึ้นมอบรางวัล
กรรมการต้องมายกยกแขนให้แล้วก็มอบเข็มขัดให้มันจะ
มันจะฝืนมากเลยฮะถึงแม้จะบอกว่ากรรมการเนี่ยเป็นคนตัดสิน
ซึ่งตอนนี้สวเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆทำนองนั้น นะครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยผมอยากขออนุญาตกลับไปตั้งข้อสังเกต
เกี่ยวกับตัวเลขของพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันนี้หน่อย
คือถ้าดูจากจากโพลจากจากคะแนนที่ออกมาอยู่เบื้องต้นตอนนี้
เรา จะเห็นว่า พรรครวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเนครับ
ไม่ใช่พรรคที่มีคะแนนเสียงมากที่สุด
ในปีกฝ่ายของพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันนี้

ใช่ สมมุติว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้มากกว่า
พรรคพลังประชารัฐและมากกว่ารวมไทยสร้างชาติ อ่า

ที่คนที่จะเป็นแกนนำในจัดตั้งรัฐบาล

ที่โทรศัพท์ไปเรียกพรรคร่วมรัฐบาล

ถ้าประยุทธ์ก็ไปอยู่หรือหรือไม่อยู่ก็ได้นะ

จะเป็นภูมิใจไทยเป็นคุณอนุทิน
คือถ้าจะมีฝ่ายรัฐบาลเดิม
รัฐบาลชุดของบิ๊กตู่เดิมเนี่ย
ถ้าจะล็อกกันไว้แล้วเฮ้ยเราอยู่ด้วยกันอย่างนี้

เราเรามีเสียงที่ประชาชนเลือกกันมีอยู่เท่านี้นะ
ถ้าคุณมีไม่ได้มีมีเสียงอันดับอันดับต้น
อันดับหนึ่งของกลุ่มนั้นน่ะ
คุณก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวคอยเป็นร่วมรัฐบาลคนอื่นแต่

สมบัติมองว่าประชาชนไม่ยอม

ผมคิดว่าจะจะไป ไปมีปฏิกิริยาแล้วก็เราดูนะ
กรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมดเนี่ยเสียงของก้าวไกลเนี่ยเขามาเขามาเต็มนะ
หมายความว่าถ้ามันจะมีม็อบเนี่ยผมว่าก้าวไกล
ถ้าเขาจะขยับเป่านกหวีดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ผมว่าคนมานะ คนมาแล้วมันจะเป็นการเผชิญหน้ากันนะครับ

เพราะเสียงเราไม่อยากให้เกิดขึ้นกันแล้วกัน
สุรนันท์ฮะคุณสุรนันท์ ผม
พลเอกประวิทย์มาแล้วนี่ค่ะพลเอกประวิทย์มาแล้วนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตาม